เต้นอะไร โอ้ จ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาดาจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดาดา
นี่ค่ะกำลังพูดถึงคุณเป้ยปานวาดคุณผู้ชม
ฉันเคยใส่ชุดนี้คุณผู้ชมบอกเลยนะคะเพลงนี้กำลังดังมาก

ฮิตสนั่นสมัยก่อนค่ะและไม่ใช่แค่ไอที่ดังนะคะ
เพลงคนใจง่ายทำให้เธอขึ้นแท่นสาวฮอตตอนนั้น

เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนบอกเลยว่าเป้ยเนี่ยสวยเยาวยวนมาก
ทั้งขาวทั้งโชว์แผ่นหลังเต็ม
คือสมัยนั้นแค่แผ่นหลังก็เซ็กซี่แล้วอะ
ตอนนั้นหลายคนเอาชุดที่เป้ยมาใส่โอ้โหคุณโคปทั้งบ้านทั้งเมือง
เรียกว่าเป็นขวัญใจชาวสีม่วงไปเลยค่ะ
และถ้าพูดถึงชุดสีขาวที่แจ้งเกิดความเซ็กซี่ของซุปตา

ซุปตาตัวแม่ของดิฉันพี่อ้ำพัชราภาคุณผู้ชมดูเอา
กล้ามสีขาวแบบเปียกน้ำนิด
แล้วก็เนี่ยมาพร้อมกับท่าล้วงเต้าสนั่นวงการเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า
เนี่ยตอนนั้นขึ้นปกนิตยสารชื่อดังด้วยนะ
ภาพนี้แหละที่ทำให้สมัยนั้นเนี่ยคนจารึกแม่อ้ำเอาไว้เลยว่า
เป็นสาวที่เซ็กซี่ที่สุดของวง
นางเอกเบอร์หนึ่งคุณผู้ชม

ไม่มีอันนี้คือฮาเลยอะ คือภาพเนี่ยมันไม่ได้โป๊นะ

ใช่แต่พี่อ้ำก็ต้องบอกเลยนะว่าเขาก็มีทรงมีเซฟอะไรกันอย่างนี้อยู่แล้ว
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าตอนนี้พี่อ้ำก็กลายเป็นเซ็กซี่ตลอดการ
คุณผู้ชมว่าด้วยชุดขาวสุดเซ็กซี่ก็ต้องยกขึ้นหิ้งอีกชุดค่ะ
ขอยกให้นี่ชุดของสาวไอซ์อภิษดา

ใจจริงค่ะเป็นภาพที่โพสต์ไว้เมื่อปีที่แล้ว
เป็นชุดว่ายน้ำแต่ว่าบอกเลยนะถึงแม้ว่าจะเป็นวันพีช
แต่เว้าแหว่งสุดฤทธิ์คุณผู้ชม
วดลายซีทรูทำให้เห็นช่วงเอวเห็นช่วงอกนิดนะคะ
บนร่างกายของสาวไอซ์ทำให้หลายคนที่เห็นเนี่ยฮือฮาหนักมากนะ
ดูสิคะว่ายอดไลค์สะพรึงขนาดไหน

ฉันมีชุดข่าวเยอะมากเลยแต่ตอนนี้สีมันเปลี่ยน มันกลายสีเพราะว่า
มันตกสีสีมันตก เอออันนั้นสกปรก สีอะไรสีออกเหลืองๆหน่อยไหม ไม่หรอกคุณผู้ชม ขอบคุณ

สิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตาม
ไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตาม
ผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ